มาดูเรื่องดราม่าร้อนแรงที่สุด
ในรอบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
เป็นดราม่าจากพระมาอดีตพระมหาภัยวันค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าทิศเอกนะคะก็คือชื่อเล่น
เหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าทิศเอกลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการนินทาประเทศไทย
ที่ทำร่วมกับหลายคนรวมถึงณเนคด้วย
เป็นการลาออกแล้วมันแปลกยังไง
ลาออกกลางรายการ
คือดำเนินรายการไปจู่ขอลาออกแล้วก็ลุกออกจากรายการไป
มีการลากันมีการไหว้สวัสดีกัน
ใช่ซึ่งน้าเน็กก็เป็นคนเดินไปส่งทิศเอกด้วยนะ
เป็นการไปส่งออกจากห้องสตูไปเนี่ยนะคะ
หลังจากเหตุการณ์นี้ทิศไพรวันค่ะชี้แจงผ่านเฟซบุ๊ก
คือบอกว่าอยากให้น้าเน็กยืนยันความสัตว์จริง
ว่าตัวเองได้แจ้งกับน้าเน็กตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้ว
มีโอกาสเปิดใจพูดคุยและอำลาพิธีกรทั้งสามคน
เพราะถ้าตัวเขายังอยู่
แทนที่คนดูจะสนใจเนื้อหาของรายการนินทาประเทศไทย
จะมามุ่งโจมตีทำให้รายการเสียหาย อืม
นายไพรวันหรือทิศเอกยังบอกอีกว่า
หากคนเลิกติดตามยอมรับได้ไม่เสียใจ
เพราะชีวิตของเขาไม่ได้ต้องการแค่ทำอะไรก็ได้

หรือทำตามที่คนอื่นต้องการเพื่อแลกกับงานหรือเงิน
ตัวเขาไม่ได้อยากเป็นคนวงการบันเทิงที่อยู่กรุงเทพ
เพราะอยากใกล้คุณแม่
เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ พยายามจะทำใจเรื่องประเด็นของยอด follow ยอดการติดตาม แต่ผมก็ก็ก็ก็พยายามจะทำใจแบบ แบบกว้างๆว่าเขาคงห่วงใยนั่นแหละว่าเออยอด follow ยอดการติดตามเนี่ย
ผล ทุกครั้งผมจะตอบว่าผมไม่ได้ต้องการที่อยากจะอยู่ในวงการ ผมจะตอบอย่างนี้ทุกครั้งว่า พี่ครับผมไม่ได้ต้องการจะอยู่ในวงการ
ออกบวชเลยค่ะ ไม่บวช
ไม่บวช ศึกมาแล้วไม่บวชฮะ ศึกมาแล้วจะบวชอีกทำไม
ไม่บวชแล้วฮะ ดีร้ายก็ขอตายในเพศคารวาส
ดีร้ายก็ขอตายในเพศคฤหัสถ์นะฮะ ไม่บวชแล้วพอแล้วสิบแปดปีพอแล้ว
คนบอกว่าสิบแปดปีได้แค่นี้เหรอครับได้แค่นี้แหละ
ถ้าอยากให้ผมถ้าอยากคิดว่าคนบวชสิบแปดปีต้องได้มากกว่านี้

คือคือต้องเท้าความนิดนึงก่อนที่ ทิศเอกจะมานั่งชี้แจงแบบนี้
คือหลังจากที่ทิศเอกรู้จักรายการนินทานประเทศไทยไปใช่ไหมครับ
ไปส่งนาเน็กเขาก็เดินกลับมานั่งจัดรายการแล้วเขาพูดประมาณว่า
เขาก็เหมือนว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้จัดรายการด้วยกันมาแบบลาออกกลางคันแบบนี้
เหมือนเขาแบบพูดในเชิงลักษณะเหมือนเขาไม่ได้รู้เหตุการณ์นี้มาก่อน

ทำให้ทิศไพวันเขาก็บอกว่าเอ๊ะผมได้บอกนาเน็กไปแล้วนะก่อนเข้ารายการว่า
ถ้าเกิดว่ามีการคุยเรื่องนี้ผมขอจะเดินออกไปแบบนี้นะ
ทิศวันก็เลยบอกว่าอยากให้นาเล็กพูดความจริงว่าผมไม่ได้เพิ่งตัดสินใจลุกไป
แต่ผมได้มีการคุยกันก่อนเข้ารายการแล้วไม่ใช่หรือ

ใช่ค่ะในนี้ก็ออกมาชี้แจงนะคะซึ่งเป็นเจ้าของรายการ
ชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรตั้งแต่วันนั้น
เชื่อว่าการไลฟ์สดในวันนั้นทุกคนคงจะได้เห็น ทุก ท่าที ทุก คำถามทุก อากัปกิริยาของตัวเองว่า ช่วงนี้ผมก็เริ่ม ไล่หา ทนาย อ่า ก็ไล่ท
ไม่ใช่เอาใครมาสับในรายการ
คำว่าไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาใครมาสับในรายการก็คือก่อนที่เขาจะมีการเริ่มรายการนินทาประเทศไทย
เขาจะให้ลูกเพจมาฝากคำถามไว้เพื่อที่จะเอามาพูดคุยกันในรายการ
ทีนี้มีการพูดคุยกับทิศเอกว่า
ถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับตัวผมหรือว่าสอบถามอะไรสิช่วงนี้มันมีดราม่า
ผมขอไม่ตอบนะแต่ทีนี้มันลักษณะมีการเริ่ม
เหมือนจะมีการหยิบยกคำถามนี้มาพูด
โดยณเนคใช้คำว่าทิศเอกครับ
ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูก ต้อง ผม ขอโทษแล้วยังไงต่อแล้วแล้วยังไงต่อ

ถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกหนึ่งวัน

ผมคิดว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ
ยาของผม ว่ามันไม่ใช่การเอาใครมาสับในรายการ ผมขอโทษ ผมขอโทษแล้วกันครับ ถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่ง ถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมขอโทษแล้วกัน
อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ
ผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมา

ที่ก็ไม่ได้เป็นศาสนิกชนที่ดี
ไปมิสซาพ่อปีละครั้งเท่านั้นเอง
และเมื่อวานผมก็พูดกับคุณเป็นการส่วนตัว
ว่าผมกำลังเริ่มชอบคุณแล้ว
เสียดายจังที่เราไม่ได้ทำงานกัน

ก็เป็นคนละคนกับคุณวันนี้

คือ เรื่องหมอกระต่าย

เรื่องบริษัทประกันเจ๊งเพราะโควิด

มีการตั้งกระทู้คำถามเอาไว้

ความมั่นใจหรือว่าตัวตนของทิศเอก

ก็เลยเข้าปุ๊บก็เลยยิงคำถามนั้นกับทิศเอกไปก่อนเลย
ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น